อีกหนึ่งครอบครัวครอบครัวนี้เราก็จะต้องมาอัปเดตข่าวคราวกันหน่อย
เมื่อสองวันก่อนเราเพิ่งโฟนอินพี่เปิ้ลไปนะคะพี่เปิ้ลนาคอนเรื่องราวของแม่จูนกัสมาที่อยู่ดีๆก็หามตัวส่งโรงพยาบาลกันไป
ล่าสุดแฟนคลับสบายใจกันได้นะคะแม่จูนออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาอัปเดตอาการกันต่อเลยนะคะ
คือพี่เปิ้ลเล่ารายละเอียดสาเหตุที่แท้จริงให้ฟังที่ทำให้แม่จูนป่วยหนัก
ก็เพราะว่าเพิ่งจะอุ้มลูกแล้วก็ล้มคุณจนทำให้หมอนรองกระดูกไปทับเส้นประสาท
แล้วก็ทำให้ปลายประสาทอักเสบส่งผลให้ขาข้างซ้ายเจ็บเจ็บเหมือนแบบถูกเข็มทิ่มที่ฝ่าเท้าตลอดเวลาคือแป๊บแป๊บตลอดเลยอะค่ะ
ส่วนที่ขาขวากระตุกเนี่ยนะคะมาจากภาวะเลือดจางมากซึ่งก็มาจากหลายปัจจัยเลย
เนื่องจากหนึ่งเลยก็คือต้องอุ้มท้องทั้งหมดสี่คนลูกสี่คน
ก็เลยทำให้ตอนผ่าคลอดเสียเลือดหนักมากทานยาบำรุงเลือดไม่ได้เพราะว่าแม่จูนเนี่ยแพ้
ประจวบเหมาะกับในช่วงนี้ร่างกายอ่อนแอพอดีเลยนะคะก็เลยทำให้ทุกอย่างมันแสดงออกมาหมด
อาการก็เลยดูแย่ไปเลยนะคะซึ่งหลังจากนี้แม่จูนจะต้องทำกายภาพบำบัดอย่างจริงจังเป็นเวลาหนึ่งปีค่ะ
ทั้งนี้นะคะครอบครัวศิลาชัยก็ขอขอบคุณมายังแฟนๆแล้วก็พี่น้องในวงการบันเทิงที่แสดงความเป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้กับครอบครัวโดยตลอดนะคะ
แต่ว่าเห็นวันที่แม่จูนออกมาก็ร่าเริงแล้วนะอัพอินสตาแกรมอะไรอย่างนี้